เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูโพสต์นี้ค่ะ
ผู้ชายคนนึงนะคะอายุเยอะแล้วแหละรุ่นราวเขา
ประจานเด็กผู้หญิงแล้วเด็กผู้หญิงอายุแค่สิบเจ็ดเองอะ
เหมือนกับว่าเออตัดขาดกันนะเราไม่เกี่ยวกันแล้วนะ
ถ้าน้องผู้หญิงคนนี้ไปติดค่าเหล้าร้านไหนเนี่ยไม่รับผิดชอบนะ
เนี่ยค่ะแล้วก็บอกด้วยว่าผู้หญิงคนนี้หลอกง่าย
ให้เงินนิดหน่อยก็พาไปหลับนอนได้โอ้โห
คนที่เห็นโพสต์นี้ก็ไปวิจารณ์กันเยอะเลยนะคะ
แล้วเหมือนกับว่าเจ้าของโพสต์นี้
ก็มีการโพสต์ข้อความลักษณะของการ
ระรานกลุ่มเพื่อนของเด็กผู้หญิงอายุสิบเจ็ดคนนี้ด้วย

ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับผู้เสียหาย
เขาอนุญาตให้ทีมข่าวของเราไปคุยด้วยนะคะ
น้องเขาอยู่ม๕โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่อายุ๑๗

พาพ่อกับแม่ไปแจ้งความแล้วที่สพแม่ปิ่ง
น้องบอกว่ารู้จักกับฝ่ายชายเมื่อช่วงเดือนเมษายนของปีนี้ค่ะ

พาไปเที่ยวตามสถานบันเทิงต่างต่างที่เชียงใหม่ทั้งทั้งที่น้องอายุแค่สิบเจ็ดอืม
แต่ความสัมพันธ์เนี่ยไม่ได้คบหากันแบบแฟนนะ
แต่ผู้ชายคนนี้ก็มักจะกีดกันน้องไม่ให้คบเพื่อนอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน

แล้วก็ขู่น้องตลอดเลยขู่ทำร้ายร่างกายเพื่อนที่จะมาเที่ยวกับน้องด้วยเนี่ยค่ะ
ไม่อยากให้น้องคบใครอยากให้น้องไปกับเขาคนเดียวอย่างนี้
เมื่อวานนี้ทะเลาะกันกับฝ่ายชาย
คือเหมือนกับฝ่ายชายไม่ยอมให้น้องไปเที่ยวกับเพื่อน
แต่น้องก็ยืนยันว่าจะไปฝ่ายชายก็เลยขู่จะทำร้ายเพื่อนของน้อง
น้องก็เลยบอกเรื่องนี้ให้แม่รู้แม่ก็โทรศัพท์ไปต่อว่าฝ่ายชายว่าอย่ามายุ่งกับลูกสาวแม่อีก
ฝ่ายชายก็เลยโมโหก็เลยโพสต์ประจาน
แล้วก็ข่มขู่อีกว่า เดี๋ยวกลับมาเนี่ยจะมาคิดบัญชีด้วยนะ
น้องบอกว่าผู้ชายคนนี้เคยชวนน้องให้ไปร่วมหลับนอนด้วยตั้งหลายครั้งค่ะ
แล้วแต่ละครั้งก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้เงินห้าร้อยหกร้อยบ้างแต่น้องไม่ยอม
ผู้ชายคนนี้ก็ขู่ว่าถ้าน้องไปอยู่กับเพื่อนคนไหน เพื่อนคนนั้นจะถูกทำร้ายด้วย
พ่อของน้องก็เลยบอกว่าผู้ชายคนนี้อายุประมาณห้าสิบกว่าแล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นผู้มีอิทธิพลคุมบ่อน มีลูกน้องเป็นกาดตามผับต่างๆในเชียงใหม่
พ่อบอกว่า ครอบครัวกลัวมากค่ะ ก็เลยพาลูกสาวไปแจ้งความเอาไว้ดีกว่า ครับ
แม่ก็บอกว่าก่อนหน้านี้แม่เองก็เคยคุยกับผู้ชายคนนี้แล้วด้วยว่าเลิกยุ่งกับลูกแม่เถอะ
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมพอแม่บอกว่าจะแจ้งความผู้ชายคนนี้บอกว่าแจ้งเลย
จะแจ้งความก็แจ้งเลยท้าด้วยนะคะ แต่หลังจากที่ผู้ชายคนนี้โพสต์ข้อความแล้วก็ภาพนี้ลงใน เฟซบุ๊ก ลูกสาวของแม่
เสื่อมเสียชื่อเสียงก็เลยต้องไปแจ้งความเพราะว่ารับไม่ได้ที่อีกฝ่ายหนึ่งมากระทำลูกสาวแม่อยู่ฝ่ายเดียวค่ะ
อ้างตัวเองหมายความว่าเขาเป็นคนดูแลคุมบ่อนเก็บสวย
กับอะไรพวกนี้ตามเป็นกาดผัดในผับ ครับ ของในเชียงใหม่เนี่ยครับ อ๋อเขาเก็บเงินบ่อนตรงไหนเนี่ยเหรอ ก็
ลักษณะนั้นนะครับเห็นลูกสาวบอกนะตามลูกสาวบอกใช้ลูกน้อง ไป ขู่เขาไม่ใช้ตัวเขา
ตัวเขาไม่ได้ไปนะแต่เขาใช้ลูกน้องเขาไป ทำร้ายเพื่อนทำร้ายเพื่อนลูกสาวไง เขาบอกเขาแล้วว่าถ้าไม่เลิกยุ่งกับลูกแล้วเขา
บอกว่าไม่สนไปแจ้งก็แจ้ง เขาท้าให้เราแจ้งความเลยเหรอครับ ไม่ เขาบอกว่าจะไปแจ้งก็จะทำอะไรก็ทำ เขาบอกบอกเมื่อวานเนี่ยบอกว่า เขาบอกว่าไง
เลิกยุ่งกับลูกกูได้แล้วพูดอย่างเงี้ย ไม่ต้องมายุ่งกับมันแล้วเป็นเจ้าของมาเหรอ
จะมาขู่ฆ่ามัน ผมไม่ได้ทำบอกว่าแต่ถ้าไม่เลิกยุ่งกับมันนะ จะไปแจ้งความ
แจ้งเลยว่ะ ผมไม่เกี่ยวมันก็ว่าอย่างเงี้ยจะมองหน้าใครได้เนี่ยตอนนี้ถึงพี่น้องแล้ว พี่น้องก็
ศรีบุญเจริญชัยรองผู้กำกับสภ.แม่ปิงก็เลยบอกว่ารับเรื่องร้องทุกข์เอาไว้แล้วนะคะ
เบื้องต้นก็ส่งตัวเด็กสาวผู้เสียหายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
เพื่อตรวจหาร่องรอยว่าถูกกระทำชำราวหรือเปล่า แล้วก็ให้ทางพนักงานสอบสวนหญิง
สหวิชาชีพสอบสวนเพิ่มเติมถ้าพบว่าผู้ชายคนนี้ มีการกระทำที่ล่วงละเมิด
หรือว่ากระทำชำราวน้องเนี่ยก็จะต้องเรียกตัวมาสอบสวนดำเนินคดี
แจ้งข้อหานักเพิ่มเติมนะคะคุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราก็ตามหาผู้ชายคนนี้นะ
ลงพื้นที่ไปเลยนะ ก็ไป จากเชียงใหม่มาที่กรุงเทพเมื่อสองพฤศจิกายนที่ผ่านมาเมื่อวันเสาร์
คือผู้ชายคนนี้เขามากรุงเทพจากเชียงใหม่นะคะแล้วเขาก็สดผ่านทางเฟซบุ๊ก
บอกว่ากลับมาที่บ้านริมน้ำที่กรุงเทพ ไม่ได้กลับมาสามสิบกว่าปีแล้ว
ทีมข่าวเราเลยตามไปไง ที่บ้านริมน้ำในกรุงเทพนี่แหละตามที่เขาเฟซบุ๊กไลฟ์อะ
ครับก็ไปถามหาเจ้าของบ้านที่ผู้ชายคนนี้ยืนไลฟ์เฟซบุ๊กหน้าบ้านเขาอะนะ
เจ้าของบ้านชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าไม่รู้เลยว่าผู้ชายคนนี้
มายืนถ่ายรูปมาเฟซบุ๊กไลฟ์อยู่ท่าน้ำหลังบ้านได้ยังไง
คือเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องอะค่ะ ตอนแรกอะ ไม่รู้ว่าใช่ญาติหรือเปล่า
ตอนแรกนะคิดว่าเพราะว่ามักจะมีฝรั่งอะเดินหลงเข้ามาเนี่ยแล้วทีนี้ก็เอาเขาคงญาติ
มั้งเขาก็จะมีงานจะมีงานอ่าก็แต่ถามว่าญาติรู้จักไหมไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้าเพิ่งเห็นวันนั้นวันเดียว แล้วก็เห็นแป๊บเดียวตอนที่เขามายืนอยู่
ก็ยังงงว่าทำไมถึงจะต้องมายืนพูดอะไรในโทรศัพท์คนเดียว
จริงแล้วทีมข่าวก็พยายามจะตามตัวผู้ชายคนนี้นะคะแต่ยัง